เป็นโค้ชกีฬาซอฟต์บอลให้ลำพูน
สรุปว่าพี่สรุปสรุปพี่ไม่ได้เป็นตำรวจเนาะ ครับ
เป็นโค้ชโค้ชกีฬาซ้อมบอล สอง
ฉัตรครับ บริบูรณ์สินมั่น ตั้มครับ ห้าสิบแล้วครับ วรชัดนามสกุล ชื่อเล่น อายุเท่าไหร่ละ แล้วบ้านเลขที่อะไรที่อยู่ปัจจุบัน อ่าบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่สามน้ำดิบ บ้านอะไรนะหมู่สามน้ำดิบเนี่ยบ้านอะไร อะไรดง อ่าไร่ดงครับ ต้องใส่ไหมพี่ ใส่ใส่ใส่ลองลองใส่ลองลองใส่ดูว่า
เหมือนนี่ไง นี่เป็นหมู่สามไร่ไร่ดงเป็นบ้านเป็นบ้านของ
ภรรยาครับ ผมเป็นโค้ชกีฬาจังหวัด บ้านเดิมอะบ้านเดิมอยู่ไหน
บ้านเดิมอยู่กรุงเทพครับ ครับ อ่าบางนาครับ กรุงเทพ เขต
อ่าบางนาครับพระโขนงครับเขตพระโขนง เห็น อ่าแล้วมี สรุปว่า สรุปว่า
ไม่ใช่ตำรวจเนาะ โอเคครับไม่เป็นไรงั้นถอด ครับ ทำไม
แต่งตำรวจอะ ผมผูกผมมันจำพูดตรงๆผมจะมา ไม่ได้ไปทำอะไร
ใครนะเพียงแต่ว่าแค่ รู้สึกทำกับผมเยอะเกินไปละ
ผมอายเพื่อน อายทำไมอะรู้จักท่านพิเชษนี่ ผมทำผิดอะไปมีเพื่อนเป็นตำ
รวจแล้วทำผิดซะเอง จิระนาฏศิลป์ครับ พิเชษฐ์นี่นามสกุลอะไร อ๋อ
ครับ ชื่อตู้ครับ นรตรุ่นสี่สิบสี่รู้จักถึง อืม